เหตุสลดนะฮะสาวใหญ่ขับรถพาสุนัข
ฝ่าน้ำท่วมออกมาตามถนนเพื่อจะเติมน้ำมัน
แต่ว่ามันมองไม่เห็นเส้นทางนะครับ
ขับรถหลุดโค้งตกน้ำเสียชีวิตคาที่

รับแจ้งเข้าตรวจสอบพบรถกระบะอยู่ในสภาพตัว
พุ่งตกลงไปในทุ่งนาที่ถูกน้ำท่วมสูงเกือบ สอง เมตร เห็นเพียงท้ายรถโผล่พ้นน้ำเท่านั้นเองครับ ตรวจที่ตัวรถพบกระจกข้างทั้งสองฝั่ง
ถูกลดลงข้างละประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ด้านในรถพบผู้เสียชีวิต หนึ่ง คน
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจึงช่วยเหลือนำร่างออกจากตัวรถทราบชื่อต่อมาก็คือ
นางดารุณีสืบสายเกิดอายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นชาวอำเภอบางบานนะครับ
สอบถามนายประยูนโพศีเล่าว่าตัวเองออกไปทำสวนใกล้ที่เกิดเหตุ
จู่ได้ยินเสียงสุนัขเห่าดังจึงได้เดินออกมาดูครับ
มาเจอสภาพรถจมแล้วครับ ก็ได้ยิน
สียงหมามันเห่าอยู่ข้างในแคป เลยทุบกระจก ครับ ทุบกระจก แล้วยังไงคะก็พบพบอะไรคะ ก็มีแต่หมา
ครับมันพุ่งออกมา กับกระเป๋า
ด้านสามีของผู้ตายเปิดเผยนะครับว่าผู้ตายขับรถออกมาจากบ้านในช่วงเช้า
ออกมาด้วยเพื่อจะไปเติมน้ำมันรถที่อยู่ปากทางเข้าหมู่บ้าน

ในเวลาต่อมานะครับมีคนเข้าไปบอกว่าภรรยาขับรถตกน้ำเสียชีวิตแล้ว
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายได้ขับรถ
ฝ่าน้ำท่วมมาเป็นระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร
จนถึงที่เกิดเหตุถนนเป็นทางโค้ง
ซึ่งผู้ตายอาจจะมองไม่เห็นเส้นขอบถนนเพราะน้ำมันท่วมมิดไงคุณ
จึงทำให้ขับรถเสียหลักพุ่งตกลงไปในทุ่งนาข้างถนน
ที่ถูกน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตร
ผู้ตายน่าจะพยายามลดกระจกข้างลง
นะฮะรถกระจกรถลงเพื่อจะช่วยเหลือตัวเอง
แต่รถจมน้ำมิดไปซะก่อน
จึงเกิดการช็อตของระบบไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่นะฮะ
ทำให้กระจกมันลดได้เพียงแค่นี้
ลดลงไม่สุดลดลงได้นิดเดียวนะครับ
แล้วก็น้ำด้านนอกตัวรถไหลเข้าไปด้านใน
แล้วก็จมน้ำติดอยู่ในรถขาดอากาศหายใจเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
แต่ว่าสุนัขเนี่ยมันมุดกระจกออกมาได้นะฮะ